หวังว่าจะจับได้เช่นเดียวกันกับคดีนี้
ที่จังหวัดชนบุรีก็หวังว่าจะจับให้ได้เหมือนกันนะครับ
โจรขโมยควายเจ้าทุยอยู่ไหน
เจ้าถุยอยู่ไหนรู้บ้างไหมรู้บ้างไหม
วานเธอช่วยบอกหน่อย
และนี่คือภาพบนเฟซบุ๊คที่ผู้ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่า
นางสาววิยดาสิมาจารย์เธอโพสต์ไว้เลย
พร้อมกับข้อความขอความช่วยเหลือ

ทุยอยู่ไหนควายของเธอหายไป
เฮ้ยใครเห็นแจ้งเบาะแสด้วยช่วยด้วย
สงสารไม่ใช่สงสารตัวเธอนะ
สงสารลูกควายมันหิวนม

แม่มันหายไปมันจะกินนมยังไง

เห็นแบบนี้ทีมงานไทยรัฐทีวีของเรา
ที่ตำบลหมอนนางอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ไปสืบสาวราวเรื่องว่ามันเป็นยังไง
เจ้าของบ้านหรือว่าผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊คเล่าว่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นเนื่องจากสามีและลูกชาย
นำควายไปผูกล่ามเอาไว้ใต้ต้นไม้ตั้งแต่ช่วงเย็น
ตื่นมาช่วงดึกก็จะไปพาควายกลับเข้าคอก

ควายหาย ควายฉันหาย
โอ้โหเขามีแต่วัวหายล้อมคอก
อันนี้ล่ะ ควายหายก็รีบแจ้งอบตผู้ใหญ่บ้านและคุณตำรวจสิครับ

โอ้โหแล้วไปถามคนนี้
น้องสุภคมกิติกุลสวัสดิ์
ลูกชายของคุณพี่วิยดาเจ้าของโพสต์เนี่ย

คือตัวเขานะทั้งทำงานแล้วก็เรียนไปด้วยเพื่อเก็บเงิน
เก็บเงินจำนวนหนึ่งมาซื้อควายแม่พันธุ์หนึ่งตัว

สามหมื่นกว่าบาทก็ เคย ตัวที่หาย ไปเนี่ย มันไม่ใช่ถูกนะ
หวังว่าจะเลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์กับน้องใบตองและคุณชิสา
พอถึงเวลาที่จะนำไปขายเพื่อนำเงินมาเป็นทุนการศึกษา
ต่อในระดับมหาวิทยาลัย

แล้วตอนนี้นะพอควายหายไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
ความฝันพังทลายครับ

เพราะหวังว่าจะได้เรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย

เพราะว่าอยากจะให้เจ้าโจร
ถ้าดูไทยรัฐทีวีดูตลอดข่าวอยู่ตอนนี้

ก็ให้นึกถึงกันบ้างครับ
ไม่ใช่มาเอากันแบบนี้พี่
มันก็เสียดายเงินเหมือนนะครับ

เออต้องบอกว่าเสียดายเงินจริง
คือควายตัวนึงไม่ใช่ถูก

เป็นหมื่นนะครับหลักนี่ก็สองสามหมื่นนะ

จำเป็นต้องขายเลี้ยงมาเพื่อขาย
เพราะว่าจะนำเงินนี้ไปเป็นทุนการศึกษาในอนาคต

คือมันพังทลายหมดเลยเห็น
อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากไปยังคุณตำรวจนะฮะ
ช่วยติดตามให้หน่อยแล้วกันสงสารน้องเขาจริงครับ